ติงจะเปิดร้านอะไรนะ ใคร แล้วใครเป็นช่าง เปิดร้านทำผม นี่ไงอยู่ข้างหลังเนี่ย ช่างทำผม สระอย่างดี เกาหนังหัวลอกหมดอะ ใครที่ชอบเกาแรงๆนะคะ

ร้านเรานะคะ อืมหลุดติดหัวเลยอะแล้วแต่อารมณ์ช่างด้วยบางวันช่าง
เบาๆบางวันช่างก็มันมือไปหน่อย การวันนั้นน่ะคือทรายกำลัง
ผม เราก็เลยงงว่าเอ้าเขาจะเปิดร้านทำผมอะไร พอหัน
ไปดูเราก็เลยเห็นภาพที่น้องสาลี่อะค่ะกำลัง เกาหัวให้เออเราก็
ว่ามันตลกดีเราก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปไว้อะค่ะ จะมีคนที่เห็นคลิปน้องเขาเยอะขนาดนี้ เพราะปกติด้วยนิสัยเขาก็
เกาอะไรเล่นเขาก็แบบผุดอะไรเล่นอยู่แล้วเขาตะคมแต่ว่าน้ำหนักเขา
กดลงไปแรงเวลาเขาขุดเขาอะไรเงี้ยเขาจะเหมือนตะกุยเบาๆอะค่ะตะกุยเบาๆมากกว่า
แต่ว่าที่มันอาจจะแบบว่ามีความรู้สึกก็คือมันมันข่วนศีรษะ
เกาตัวเราก็คือทั้งตัวเนี่ยเขาจะเกาให้หมดเลย

เขาเขาเห็นใครทำอะไรเขาก็จะอยากมีส่วนร่วมด้วยค่ะ
อย่างคือที่บ้านนอกจากมีเมียแคทแล้ว
เราก็จะมีกรงแกสบี้ค่ะ

ตัวเขาเล็กแล้วเขามุดกรงแกสบี้ไปได้แล้วทีเนี้ย
ก็เห็นแกตบี้เขากินอยู่
ก็ไปคุ้ยตะกร้าหญ้าเขา
บางทีก็จะไปเล่นกับเขาแต่แกสปี้เขาแบบเขาเขายืนสี่ขาค่ะ

เหมือนหรือเหมือนสัตว์อื่นๆอย่างกระต่ายอะไรเงี้ยไม่ได้
เขาก็ไม่สามารถเล่นกับซัลลี่ได้

เหมือนจะแบบพยายามเล่นกับเขาไปแบบตะกุยเขาเงาเขา
เขาก็เลยแบบว่าอารมณ์ไม่ดีอะค่ะ
หันมาแงบใส่อะไรอย่างนี้
นตอนหลับอะค่ะ กับตอนที่เขานั่งอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะชอบนั่งนั่งแบบคอหักเหมือนคน เหมือนคนหลับนั่งนั่งหลับอะค่ะ
เขาจะคอตกอย่างเงี้ยเขาก็จะนั่งพักอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่าคอตกไปเลยแล้วก็เป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกเกาลัดอะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราก็จะเรียกเขาว่าไอ้ลูกเกาลัดอะไรเงี้ย
ว่าท่านอนท่านั่งเขาอะค่ะบางทีมันเหมือน
ก็แบบตลกดีบางทีก็วิ่งแต่ไม่รู้ทิศทางบ้างค่ะ
เหมือนหูเขาดีนะคะ แต่ว่า อ่า เวลาเราเรียกเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาจะแบบว่าไม่มาหาเราแบบเดินตร
เขาก็จะวิ่งอ้อมมาก่อนแล้วก็จะแบบวิ่งแบบเร็ว
แล้วก็จะแบบดิฟมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือน่ารักมากติดติดเรามากอะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกอะเราเราอะอยากได้ meerkat มาเลี้ยงอยู่แล้ว
เพราะว่าเราเห็นความน่ารักของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็เลยไปไปดูตอนแรกไปดูที่ฟาร์มก่อน
แต่ว่าก็เขาที่ฟาร์มเขายังไม่มีลูก ก็คือเราก็เลยยังไม่ได้
เราก็เลยไปดูน้องที่จตุจักรไปเดินดูเฉยๆนั่นแหละค่ะ
แล้วเผอิญเจอที่ร้านพอดี
ซึ่งตอนนั้นอะเขาเหลือตัวน้องซัลลี่กับ พี่น้องเขาอีกตัวหนึ่ง
แต่ว่าทางร้านอะเขาไม่ขายอีกตัวหนึ่งเพราะว่าเออเขาโดนแม่กัดหางหางขาด

ตอนแรกกะว่าจะเอามาทั้งสองตัวเนี่ยแหละ
แต่ทีนี้คืออีกตัวร้านเขาไม่ขายเราก็เลยเอามาตัวเดียว
ก็เลยได้น้องแซลลี่กับแผนล่วงหน้าด้วยว่ากำลังจะเปิดคาเฟ่ที่มี mini zoo เล็กๆค่ะ ก็เลย
ก็เลยแบบว่าอยากจะได้เป็นคู่มาสักสองคู่ประมาณนี้ก็ประมาณสี่ตัวอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ทีเนี้ยคือไปเจอเขาแล้วทางร้านก็บอกว่าเนี่ยเหลือเหลือน้องเขาตัวเดียวพอดี
เราก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวลองเอาน้องเขามาเลี้ยงดูก่อนละกันว่านิสัยเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
พื้นเพมาจากทะเลทรายอะค่ะ ก็เลยทนอากาศความร้อนประเทศไทยได้
ก็คือไม่ถ้าไม่เลี้ยงห้องแอร์ก็เลี้ยงได้อะไรเงี้ย
เขาจะอ่าชอบขุดหาอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ขุดหาพวกแมลงพวกผลไม้อะไรเงี้ยทานอยู่แล้ว
นิสัยเขาก็เลยจะแบบว่าชอบขุดชอบเกาอะไรที่มันนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาจะแบบทั้งขุดทั้งเกาหมดเลย